ดูอะไรที่มันมีความสุขไหม น่าจะมีความสุขร่มเป็นงาน ได้ดิฉันจะได้ยิ้มหน่อย
ประกวดที่ฟังแล้วดู
แล้วเฮ้ยมันแปลกดีไม่น่าเชื่อจะมีแบบนี้ด้วยไม่ใช่เป็นการประกวดเต้นทั่วๆไป ไม่ใช่ส้มตำลีลา มีเป็นการประกวดที่บ

จะต้องคึกคักไปไปไปเต้นไปเต้นกันมา เออ เออ ไปเต้นอะไรนะ ไปเต้นกันมา ไปสิ แล้วเมื่อกี้เสียงอะไรนะ
ไอ้นี่มันไม่ใช่เสียงแบบนี้มันไม่ใช่

นี่บอกอยู่เนี่ยว่าไปเต้นกันมาเต้นกันมา

โอ้โหลุ้นกันจนเล็ดลอดออกมาเลยทีเดียว

อะเนี่ยให้ดูกันแบบนี้เป็นสีสัน

นี่คือการแข่งม้าการประกวดม้าอย่างแท้จริง

มีความคึกคักมากกับงานประกวดเต้นม้าแห่นาคครับคุณผู้ชมครับ
ไม่ได้หาชมที่ไหนกันง่ายนะ
แต่เขาจัดขึ้นภายในลานวัดใหญ่นครชุม
ตำบลนครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

งานประกวดเต้นม้าแห่นาคที่นี่
เป็นกิจกรรมที่ชาวนครชุมเขาสืบทอดกันมานานแล้ว

เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในทุกเทศกาลงานบุญเดือนสิบของทุกปี

นี่แหละครับการประกวดครั้งนี้ก็ให้กลุ่มผู้เลี้ยงม้านะครับ

มาพร้อมกับม้าคู่ใจ
คึกคักคึกคักแบบนี้
เป็นไงเป็นไงเลยทีเดียว
ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องมาอย่างสวยงามแล้วก็ออกท่าเต้นลีลาจังหวะให้มันพร้อมกัน

ถามว่าการประกวดแบบนี้เขาแบ่งรุ่นกันไหม

ก็ต้องแบ่งนะมันมีสามรุ่นสามประเภทก็คือประเภทม้าขนาดกลางขนาดใหญ่และขนาดเล็ก ขนาดเล็ก

ประมาณนั้นส่วนเกณฑ์การตัดสินคุณจะดูยังไงถ้าม้ามันเต้นสวยไม่สวย

วิธีการมีสามอย่างก็คือหนึ่งส่วนหัวต้องคว่ำหางต้องเปิด
มวยขาทั้งสี่ต้องย่ำให้ได้จังหวะอย่างสม่ำเสมอ สามสิ่งสามอย่างนี้ที่เขาดูกัน
มีหัวมีหางมีเท้า
ใช่แล้วครับมันต้องสอดคล้องกับจังหวะของเพลง

แล้วเนี่ยในครั้งนี้ที่ผมบอกว่าคึกคักไม่ได้คึกคักเฉพาะม้า
เพราะว่าเขาพาม้ามาแข่งขันประกวดกันเนี่ยมาเป็นร้อยตัว

มาเยอะขนาดนี้โอ้โหประกวดกันที ตอนกลางค่ำกลางคืนแล้วมั้งกว่าจะเสร็จ

อะบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าชาวลุ่มแม่น้ำแม่กลองเนี่ยเขามีความเชื่อกันมานมนานแล้วว่า
การที่จะพานาคหรือนำนาคไปอุปสมบทแต่ละครั้งเนี่ยเขาต้องใช้ม้าเป็นภาษณะ

เปรียบเหมือนกับย้อนไปสมัยพุทธกาลที่เจ้าชายศิทธะได้เสด็จออกผนวดโดยใช้ม้ากันทกะเป็นพาหนะ
เราจึงเห็นงานบวชในจังหวัดของกลุ่มลุ่มแม่น้ำแม่กลองเนี่ยเขาใช้ม้าในการแห่นาคนั่นเองครับ
ก็เป็นหนึ่งในประเพณีนะครับ
ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมของคนพื้นถิ่นที่เรานั้นนำมาให้คุณผู้ชมได้
ติดตามรับชมกันในวันนี้ ถูกต้องคุณรู้ไหมทำไมเมื่อกี้ม้ามาช้า
ทำไมเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
มีน่าล่ะมีคนเคยถามว่าม้ากับลาอันไหนเร็วกว่ากัน

ผมก็ตอบม้าเต็มเลย ไม่ใช่คุณผิด
ผิดลาเร็วกว่าม้าเพราะว่า ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งสิยังไม่เพิ่งไป
อยู่ก่อนนะแต่ก็ได้คำตอบแล้ววันนี้ระหว่างม้ากับลาอะไรเร็วกว่ากัน